เรื่องที่สำคัญที่พูดก่อนเลยคือเรื่องการตั้งคณะทำงานใช่ไหมครับคุณวราพร
ก็เป็นการประชุมเริ่มตั้งแต่ตอนบ่ายสองโมงครึ่งใช้เวลาไม่นานนะคะ
ก็ประมาณสักสี่โมงสิบห้าที่เราเข้ารายการก็ได้เวลาแถลงพอดี
วันนี้เนี่ยเป็นการแถลงที่สั้นมากเลยนะคะ
โดยสาระสำคัญที่คุณพิธาแถลงก็คือว่าการประชุมของพักร่วมทั้งแปดพัก
ก็เป็นการจัดตั้งคณะทำงานขึ้นมาค่ะ
วันนี้เนี่ยก็ตั้งคณะทำงานมาเจ็ดคณะด้วยกันเพื่อที่จะผลักดันไปในเจ็ดข้อก่อน
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการตั้งคณะทำงานตามมานะคะ
ส่วนมาประชุมกันที่พักประชาชาติกูจะคุยเรื่องนี้ไม่ได้นะครับ
ก็คือเรื่องของการสมรสเท่าเทียม
คืออาจารย์วันมุหมัตินอมธานะครับหัวหน้าพรรคประชาชาติท่านก็ยืนยันเลยว่า
สมรสเท่าเทียมเนี่ยกฎหมายต้องมีการออก
แต่จะเป็นการรับรองสิทธิและไม่ได้เป็นการบังคับกับผู้ที่นับถือศาสนาใดนะครับ
จะเป็นการให้ภาคสมัครใจว่างั้นเถอะนะครับ
ยืนยันจะต้องออกกฎหมายสมรสเท่าเทียมแต่รายละเอียดเนี่ย
ต้องไปคุยไปชี้แจงไปหักไปล้างไประบุกันในสภาครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าย้อนกลับไปในส่วนของคณะทำงานที่มีการตั้งขึ้นมา นะฮะ
ก็คุณพิธาบอกว่าก็จะนำเอาผู้เชี่ยวชาญของแต่ละพัก
ซึ่งเชี่ยวชาญในแต่ละเรื่องเนี่ย มาร่วมประสานการทำงานด้วยกันนะคะ ครับ
เพราะแต่ละพักเนี่ยก็จะมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ
มีจุดเด่นในด้านต่างๆก็จะมาลงรายละเอียดในในแต่ละส่วนกันต่อไป
แล้วก็จะในสัปดาห์ต่อๆไปเนี่ยก็จะตั้งคณะทำงานต่อขึ้นมาอีกนะคะ
เรื่องของประธานสภาครับแม่ก็ คือคุณพิธายืนยันว่า
จะทำให้เร็วที่สุดเหมาะสมที่สุดนะครับแต่ยังกำหนดเวลาไม่ได้
เป็นเรื่องของพักใหญ่ก็คือพักเพื่อไทยกับก้าวไกลจะต้องพูดคุยกัน
ซึ่งวันนี้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมัน ก็มีจริงๆก็มีความเห็นนะครับ ค่ะ
มีความเห็นมีความเห็นจากหลายท่านนะครับก่อนการประชุมครั้งนี้
ที่พูดถึงเรื่องเรื่องประธานสภาใช่ไหมครับคุณวราพรนะ
ใช่ค่ะอย่างนายแพทย์ชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทย
คือคุณพิธาเนี่ยบอกย้ำวันนี้ไม่มีการพูดคุยเรื่องการหารือในตำแหน่งประธานสภาก็
วันนี้ไม่มีการพูดจริงเพราะเขาบอกว่าอยากจะไปพูดกันระหว่างสองพัก
ก็คือทั้งเพื่อไทยแล้วก็พรรคก้าวไกลนายแพทย์ชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ก็บอกว่าวันนี้เรื่องนี้ไม่ได้ถูกบรรจุในวาระการประชุม ครับ
นายแพทย์ชนน่านก็บอกว่าเป็นเรื่องเฉพาะระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล
ที่จะต้องพูดคุยกันจนได้ข้อสรุปแล้วถึงจะนำมาหารือในพรรคร่วม
ข้อเสนอของผมเองเนี่ยที่ส่งไปให้กับทาง คณะกรรมการนะครับ
ที่จะพูดคุยกันนะครับ ก็ต้องการเจรจาของแต่ละพรรคเนี่ย
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเฉพาะ ก็คนจะพูดคุยกันน่าจะเป็นงานเรื่องเฉพาะไปนะครับ
เช่นเป็นเรื่องเฉพาะระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย
คณะกรรมการของ ที่ได้รับมอบหมายในการเจรจาของเพื่อไทยกับก้าวไกล
ควรจะไปพูดคุยกันนะครับ ก็ก็มีมีมีทางออกแน่นอนครับ

ก็พูดถึงเรื่องตำแหน่งประธานสภาเหมือนกันนะ
บอกว่า แหม่ยังตกลงกันไม่ได้หรอก
แล้วรัฐบาลปัจจุบันจะต้องอยู่ต่อ

โอ้โหอันนี้นะครับคุณทวีพูดเอาไว้นะครับ
บอกว่าคือไม่มีหรอกส้มหล่น
มีเสียงพันธุรกิจเอกทวีไหมครับ
ครับส่วนคนนี้เลยคนนี้ชี้เลยครับ
คนนี้ชี้เลยบอกว่าใครที่เหมาะสมจะเป็นประธานสภาตอนนี้
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทครับ

บุคคลที่เหมาะสมที่สุดตอนนี้ในมุมมองของท่านคนนี้

รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขก็เคยเป็นมาแล้ว

นี่แหละบอกว่าโอ้โหอย่างนี้มีประสบการณ์

ที่ชี้ว่าหมอชนน่านเนี่ยเหมาะจะเป็นประธานสภาครับ
นี่คือเรื่องของประเด็นประธานสภาครับ

เรายังมีให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะครับ
ถ้ามีคำถามสำคัญที่มีความเคลื่อนไหวสำคัญ

นัดแรกของการประชุมนะคะวันนี้ก็เป็นการแถลงสั้น
แต่ว่าตอนนี้ยังเป็นการตอบคำถามของผู้สื่อข่าว

เขาก็จะมีการประชุมกันในลักษณะแบบนี้ค่ะ

เป็นสถานที่ของแต่ละพรรคเนี่ยนะคะที่ทำการพักใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
เพื่อที่จะหารือการทำงานต่อไปเรื่อยๆนะคะ